มาดูเรื่องแปลกที่จังหวัดจันทบุรีกันหน่อยนะคะ
คุณป้าท่านหนึ่งค่ะท่านป่วยเป็นผู้พิการทางสมองนะคะ

ตำรวจลงพื้นที่ไปไปดูสภาพศีรษะ
กระโหลกโดนทุบโดนตีด้วยของแข็ง
ทีนี้ก็ต้องตามกันต่อว่าใครอะเป็นคนทำถูกไหมคะ นี่ค่ะ ครับ
บ้านหลังนี้แหละคุณผู้ชมบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดหมู่สิบเจ็ดตำบลสองพี่น้อง
อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะคะนี่เป็นตำรวจจากโรงพักทุ่งเบญจาค่ะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่าคุณป้าเกียวนามสกุลมะลิทองอายุหกสิบห้าปีแล้วนี่นี่ค่ะ
สภาพศพที่เราเบลอค่ะคุณผู้ชมเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
แล้วก็นอนเสียชีวิตอยู่นะคะลักษณะคือนอนหงายทีเนี้ย กู้ภัยกับตำรวจเนี่ย
ไปชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นไปพบว่าตามร่างกายของคุณป้าเกียวเนี่ยนะ
มีบาดแผลคล้ายกับว่าถูกของแข็งเนี่ย ตีที่บริเวณศีรษะเลือดไหลออกทางจมูก
คุณผู้ชมฟังประโยคนี้แล้วจำไว้ดีนะคะคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ วัน
ประโยคนี้มีความสำคัญค่ะเพราะตอนที่ตำรวจเนี่ยไปสอบปากคำคนในบ้าน
ก็ต้องถามแหละนะว่าใครเข้ามาในบ้านหรือเปล่าหรือเจอพิรุธอะไรไหม
มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับป้าเกี่ยวนะคะไหนแดงอยู่ไหนอะนี่แดงเสื้อสีน้ำเงินเนี่ย
อาการยังเบลออยู่เลย อาการยังเบลออยู่เลย
ไปถามนายมานะว่าเกิดอะไรขึ้น นายมานะบอกว่า สักประมาณ สามถึงสี่ วันที่
ผ่านมาผมทะเลาะกับพี่สาวคนนี้ผู้ตายนั่นแหละค่ะ

ล้มไปชนกับขอบประตูจนได้รับบาดเจ็บ
แต่ตอนนั้นคิดว่าพี่สาวไม่น่าจะเป็นอะไรมาก
ไม่น่าจะถึงกับความตายอะไม่น่าจะตายอะ

ใช่ค่ะ ซึ่งมันตรงกับที่ตำรวจบอกว่า
น่าจะตายมา สามถึงสี่ วันแล้ว
แล้วตอนนั้นคิดว่าเจ็บไม่ได้พาไปโรงพยาบาล
นายมานะโอ้โหอันนี้แปลกแล้ว
มานะบอกว่าเดี๋ยวนะจะตาย สามถึงสี่ วันได้ไง
ก็สองวันก่อนเนี่ยผมยังไปนอนเฝ้าอยู่เลย
ป้อนน้ำป้อนข้าวให้พี่สาวอยู่เลย

ถ้าตายแล้วนึกออกไหมคะอ้าปากยังไงก่อน
มานะอยู่ในอาการเบลอน่าจะหลอนแหละนะตำรวจบอกนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมตำรวจเขาก็เลยเก็บวัตถุพยานหลักฐานต่าง

ท่อนไม้ยาวสักประมาณหนึ่งเมตรนะคะ
แล้วก็มีดขอขวาน

เอาทั้งหมดมาดูรอยนิ้วมือแฝงตรวจดีเอนเอ
เปรียบเทียบกับร่องรอยบาดแผลของผู้ตาย
และเปรียบเทียบกับ ดี เอ็น เอ ของนายมานะ
ทีนี้ในตัวของผู้ตายมีอะไรบ้าง
ไปพบธนบัตรจำนวนมากเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเหรียญไม่ว่าจะเป็นธนบัตรนี่ค่ะ
ช่วยกันนับแบบนี้โอ้โหเยอะมาก
นับไปนับมา สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาท

นี่แหละก็เอามาเก็บไว้ก่อนนี่ก็เป็นของกลางเหมือนกัน
ตำรวจก็เลยมีการเอาตัวนายมานะไปที่โรงพัก

ฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ถึงแก่ความตาย
แล้วก็ต้องเอาตัวไปตรวจหาสารเสพติดด้วยนะคะ
เพราะตอนที่ตำรวจไปคุยที่เกิดเหตุเนี่ยโอ้โห ดูหลอนนะคะ